ผู้ราชการจังหวัดปัตตานีได้ไปเยี่ยมอาการครูที่บาดเจ็บสาหัส
จากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด
ขณะที่ขนหีบบัตรลงประชามติเมื่อวานนี้
ส่วนที่จังหวัดยะลาครับคนร้ายลอบวางเพลิงและระเบิด
ภายในคืนเดียว สาม อำเภอ
เจ้าหน้าที่เก็บกู้ระเบิดสอนศึกสอนชัยและชุดพิสูจน์หลักฐานสิบ
ส่วนที่กำลังทหารตำรวจและฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบพื้นที่
และช่วยกันดับไฟที่กำลังลุกไหม้
หลังจากคนร้ายรอบวางเพลิงโรงงานไม้ยางพาราแปรรูป
ที่บ้านเจาะบันตังตำบลบรรนังสตาอำเภอบรรนังสตา
จังหวัดยาลาของนายชัชวานบุรณเรกอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
แต่ก็เข้าพื้นที่ด้วยความยากลำบาก
เพราะว่าคนร้ายได้โปรยตะปูเรือใบตามเส้นทางเข้าที่เกิดเหตุ

คนร้ายก็ได้ลอบเผากล้องวงจรปิด สี่ จุด
ที่บ้านเคาะตำบลโกตาบารู
และที่ตำบลกรงปีนังอำเภอกรงปีนัง
ยิงถล่มฐานทหารหน่วยเฉพาะกิจยาลา สิบสอง
เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บสามนาย
คือสิบโทศรีโรธทูปสว่างถูกสะเก็ดระเบิดเฉียวที่ไทยทอย
พลทหารวีรยุทธ์มาจุลินอายุ ยี่สิบสอง ปี ถูกสะเก็ดที่ขาซ้าย

อายุ ยี่สิบสอง ปีถูกสะเก็ดบริเวณแผ่นหลังอาการสาหัส
ทั้งหมดถูกนำส่งโรงพยาบาลศูนยาลา
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดและชุดพิสูจน์หลักฐาน
ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าบริเวณโรงเรือนและอาคารโรงนอนเสียหาย
จากนั้นยังพบกระสุนปืนชนิดดังกล่าวตกอยู่บริเวณใกล้กัน
เจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายอาศัยความชำนาญในพื้นที่
อยู่ห่างจากฐานประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร ติดต่อกัน สาม ครั้ง
โดยคืนเดียวคนร้ายก่อเหตุทั้งหมด สาม อำเภอ
คือรามันกรงปีนังแล้วก็บันนังสตา
ส่วนที่จังหวัดปัตตานีนะครับนายสุริยะอมรโรธวรวุฒิ
ราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาติ
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ยี่สิบสาม
เพื่อเยี่ยมนายอารีซีมหามะอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ครูโรงเรียนบ้านแซะโมะอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี
หลังจากที่ถูกคนร้ายลอบวางระเบิด
ขณะอยู่ในขบวนขนหีบบัตรลงประชามติ
เก็บไว้ที่ที่ว่าการอำเภอสายบุรีเมื่อวานนี้
โดยมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวจำนวน ห้าแสนบาท
และช่วยเหลือบุตรทั้งสามคนที่กำลังศึกษาให้ได้รับทุนตามสิทธิ์
สำหรับอาการล่าสุดแพทย์ระบุนะครับว่ายังสาหัส
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจตลอดเวลา
ส่วนคนร้ายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ทราบเบาะแสของกลุ่มที่ก่อเหตุดังกล่าวแล้วครับ